เกิดว่ามาดูสถิติอุบัติเหตุรถตู้รับส่งนักเรียน
จะพบว่าเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะ
มีข้อมูลที่น่าสนใจออกมาจากทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพบว่า ห้า เดือนแรกของปีนี้นะคะ
เกิดอุบัติเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนขึ้นเจ็ดครั้งค่ะ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เก้าสิบ คน แล้วก็เสียชีวิต สี่ คน
ซึ่งตอนนี้เองกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
กำลังเร่งประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย

และโฆษกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
จากการประชุมร่วมของศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์

ปัจจุบันรถรับจ้างรับส่งนักเรียนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจำนวนมาก
มาดูสถิติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
เกิดอุบัติเหตุที่มาจากรถรับจ้างรับส่งนักเรียนถึง สิบเจ็ด ครั้ง
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สองร้อยสิบสอง คน

เฉลี่ยก็เสียชีวิตตกเดือนละสองคนค่ะ
ปีนี้นะคะ ห้า เดือนแรกก็คือระหว่างมกราคมถึงพฤษภาคม

มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เก้าสิบ คน แล้วก็เสียชีวิต สี่ คนค่ะ
จากข้อมูลพบปัญหาหรือว่าสาเหตุก็คือ
มีการนำรถส่วนบุคคลเช่นรถกระบะหรือว่ารถตู้
ดัดแปลงใช้รับส่งโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
หรือว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคนขับไม่มีใบอนุญาตขับรถสาธารณะ
รถที่ใช้เป็นรถเก่าที่นำมาดัดแปลงสภาพ
โดยใช้เก้าอี้ยาวมาเรียงเป็นแถวนั่งสามแถว
เพื่อให้เด็กรับเพื่อให้รับเด็กได้มากขึ้น
โดยเกือบครึ่งของรถรับจ้างรถรับส่งนักเรียนนะคะ
ที่เกิดอุบัติเหตุบรรทุกเด็กมากกว่า ยี่สิบ คนต่อคัน
ซึ่งเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วพบว่ามีการบาดเจ็บที่รุนแรง
จากการที่เก้าอี้ที่ไม่ได้ยึดเกาะทับขาแล้วก็ร่างกายเด็ก
พบบ่อยนั่นก็คือกระดูกขาหักแล้วก็การนั่งเอียงแบบสามแถว
จะทำให้เมื่อเกิดอุบัติเหตุก็จะมีการเหวี่ยง
แล้วก็บาดเจ็บกระดูกของคอเด็กด้วย
โดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะเตรียมประสานแล้วก็ขอความร่วมมือกับหน่วยงาน
เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐท้องถิ่นแล้วก็เอกชนรวมถึงผู้ประกอบการด้วย
ให้ร่วมกันทบทวนหลักเกณฑ์แล้วก็มาตรการการกำกับหรือว่าจัดระเบียบเข้ม
กับรถส่วนบุคคลที่นำมาวิ่งรับจ้างรับส่งนักเรียนค่ะ